เรื่องนี้จริงอยากชวนคุณผู้ชมคุยเหมือนกันนะว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
เพราะว่าความคิดเห็นเนี่ยมันแตกออกเป็นสองฝั่ง
คือที่ป้ายที่อุทยานน้ำตกแห่งชาตินางรองเนี่ยนะ

เขียนบอกว่าห้ามให้อาหารสุนัข

เห็นไหมห้ามให้อาหารสุนัขโดยเด็ดขาดฝ่าฝืนมีโทษปรับ

มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าใจดำ

เนี่ย ขอถามหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกนางรองหน่อย

แค่เศษอาหารถ้าคนไม่ให้แล้วจะยังไง

เออ โดนด่า
คนก็เข้ามาคอมเมนต์สองกระแส

ก็ถ้ากลุ่มที่สงสารหมารักมากเอาไปเลี้ยงไหมล่ะ

ก็บางทีถ้าเกิดเราไปเที่ยวแล้วแล้วมีคนเอาอาหารไปให้มันเยอะขึ้น

มันก็จะมีความไม่ปลอดภัยตามมาเออ

เห็นไหมคุณดูสิคนเป็นหัวหน้าใจดำมาก
เอ้าถกเถียงกันสนั่นลั่นโซเชียลเลยนะคะ
เพราะว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อคุณนัทธนันเนี่ย
เป็นคนโพสต์คลิปขออภัยโพสต์ภาพ

กองเชียร์ฝ่ายใจดำคนรักหมาก็เยอะ
กองเชียร์ฝ่ายหัวหน้าอุทยานก็แยะเหมือนกัน
เอาฝ่ายคนที่รักหมาก่อนนะ
บอกใจดำไม่มีเมตตาเอาซะเลย
อีกคนบอกหมามันผอมจะแย่อยู่แล้ว
แค่ให้อาหารหมาจรทำไมไม่ได้
ขนาดคนยังหิวเลยแล้วหมามันจะไม่หิวเหรอ

ถ้าอยากให้ให้ไปเลยไม่ต้องสนใจหรอก

อันนี้ฝั่งที่เขาเชียร์การให้อาหารหมาจร
ส่วนฝั่งที่เห็นด้วยกับอุทยานเขาก็บอกว่า

หมาจรก็จะแห่กันเข้ามาจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปด
รออาหารในพื้นที่อุทยานนี่แหละ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหมาจรมันไม่ได้เชื่อง
เกิดมันตกใจมันระแวงมันอะไรขึ้นมา
จะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวไหม
จะเกิดอันตรายกับสัตว์ป่าอื่นในเขตอุทยานหรือเปล่า
หรืออาจจะเกิดอันตรายกับตัวหมาเองหรือเปล่า

แล้วความสะอาดเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาคนที่ไปเที่ยว
อันนี้ก็เข้าใจคนมุมที่เขาเป็นห่วงไหม
ใช่คือเอางี้ไหมล่ะถ้าคุณให้อยากให้อาหารให้ได้
แต่เวลามันไปชี้ไปอึอะไรคุณเก็บให้ด้วยไหมล่ะ
มันก็คือต้องมันคือมันให้อย่างเดียวไม่ได้มันต้องรับผิดชอบด้วย

จนสุดท้ายมีคนเขาก็เหน็บแนวโถมีใจเมตตากันมากเลยนะคะ
ถ้ารักหมาขนาดนั้นพามันไปเลี้ยงสิคะ
เออเงียบกริบกันไป
จนตอนนี้ยังไม่มีการชี้แจงออกมาจากอุทยานนะคะ
แต่บนสังคมโซเชียลก็ยังคงถกเถียงกันอย่างดุเดือดเลือดพลาด
จิตใจเมตตาจังเลยค่ะรับไปเลี้ยงสักตัวไหมคะ
เห็นไหมจริงสิ่งที่อุทยานประสงค์ห้ามไม่ใช่คนให้อาหาร
แต่ต้องการคือไม่อยากให้มีหมาในอุทยาน
เพราะกลัวมันไปกัดไปทำร้ายนักท่องเที่ยว
เคารพสถานที่หน่อยไม่เกี่ยวกับใจดำใจไม่ดำหรอก
แต่ที่ไหนก็มีกฎต้องปฏิบัติตาม
ถ้าทำตามกฎไม่ได้ไปเที่ยวที่อื่นเถอะ
เนี่ยคนเขาก็พูดกันเยอะทีนี้ อะ ไปดูหมาตัวนี้แล้วกันดับอารมณ์
เพราะตอนนี้ในโลกออนไลน์เรื่องนี้นะอารมณ์มันร้อนเหลือเกิน
พาไปดูเจ้าบีเกิลตัวหนึ่งดีกว่านี่อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ
มีคนไปเจอเจ้าบีเกอร์ตัวนี้นั่งรอใครก็ไม่รู้แหละอยู่หน้าห้าง
แต่เห็นแล้วมันน่ารักเหลือเกิน รอเจ้าของเหรอ รอเจ้าของเหรอ อ้วน บังบังบัง

ตอนแรกผมนึกว่ารูปปั้น ตุ๊กตา หมา อันนี้คือเขาเรียกอ้วนใช่ไหม
ไม่ได้อ้วนอย่างเดียวนะแก่ด้วย อายุอนามน่าจะ เออขยับตัวไม่ไหวแล้วอะ
บอกว่าป้ารอปภบอกว่าเจ้าของน้องไปซื้อของข้างใน
น้องเข้าไม่ได้เลยบอกให้น้องนั่งรอตรงนี้

มันเชื่อฟังมากหลายคนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์บอก
ว่านอนสอนง่ายจังเลยลูกน่ารักจัง

ก็รู้ว่าต้องนั่งรออยู่เฉยไม่วุ่นวาย
กฎระเบียบเขียนเอาไว้บอกว่าห้าม

มีการเปรียบเทียบกระทบกระทั่งกัน

แล้วนั่งนิ่งแต่ว่านั่งตรงกลางเลยนะ

ยากนะคุณปกติหมามันจะติดเจ้าของ
แล้วมันก็วิ่งตามถ้ายิ่งคนเยอะมันก็จะแบบสาย